เรื่องของแท็กซี่อะไรที่เลี่ยงลูกค้ากันเลย
เขาบอกวินก็แย่งลูกค้ากันเหมือนกัน

เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ

เพราะว่าเขาต้องสวมใส่เสื้อวินมันก็สีเหมือนกันไง

ถูกในวัดค่ะเป็นวินเบอร์เจ็ด

มาฟันเข้าที่กลางหัวของเขาจนเขาได้รับบาดเจ็บ
ถามว่าต้นเรื่องมันเกิดจากอะไรถึงซัดกันนัวแบบ
คนผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วตกใจกันหมดเลยนะคะ
เขาบอกว่าก็แย่งลูกค้ากัน
ทีนี้คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมด้วยนะ
เวลาก่อนเกิดเหตุไปดูค่ะก่อนที่เขาจะมาซัดกันนัวมันมีอะไรเกิดขึ้น
มีผู้หญิงคนหนึ่งที่น่าจะมาเรียกใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เดินมานะคะเธอข้ามถนนมาแล้วค่ะ
วินจะมาเรียกวินค่ะตรงปากซอย เสร็จแล้วตอนนั้นในวิในวิเองก็นั่งรอลูกค้าอยู่ปรากฏว่าเหมือนคงไม่เห็นละมั้งว่ามีลูกค้าที่เป็นผู้โดยสารผู้หญิงท่านเนี่ยเดิน อืม
ในวัดค่ะก็เลยลุกขึ้นแล้วรับผู้โดยสารผู้หญิงท่านนี้
ออกไปเลยเขาก็เลยมองว่านี่เป็นการตัดหน้าแย่งลูกค้ากัน
ในวิยังบอกด้วยนะคะว่านี่แหละมันเป็นสาเหตุค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกมีดเนี่ยโอ้โหบริเวณกลางศีรษะนะเป็นร่องลึกเลย
เย็บสองเข็มตรงบริเวณใบหน้าจนถึงลำคอเขาก็ยังมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด
ในวัดคนก่อเหตุเนี่ยจริงก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ทางด้านคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะไปที่ปากซอยจุฬาสิบสอง
ตรงนี้มันจะเป็นซอยที่ตัดซอยย่อยซอยห้านะคะ

แน่ๆคุณเนติชาวไปยืนชี้ชี้ไปถามพี่วินคนอื่น
ยังมีคราบเลือดของในวิอยู่เลยนะกองอยู่ที่พื้น

คือเหมือนกับว่าเขาเล่าว่ามันเป็นเรื่องของการแย่งผู้โดยสาร
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเหมือนกับไปถามในวิไปถามว่า
ไปถามวัดวัดมาแย่งผู้โดยสารแบบนี้กันทำไม
วัดตอบกลับมาว่าก็จงใจที่จะตัดหน้าอยากมีเรื่อง
อ้าวสิ้นสุดคำนี้วัดบอกวัดเดินไปที่รถ
เอามีดจากใต้เบาะรถมาฟันเขาเลยนะคะ
วิคนเจ็บบอกแบบนี้ว่ายอมรับเลยนะ
ก่อนหน้านี้จริงผมก็มีปัญหานะกับในวัดมาก่อน

เขาบอกว่าในวัดเนี่ยไปซื้อเสื้อวิน
ให้กับอดีตหัวหน้าวินคนหนึ่งในราคา สองหมื่น บาท
แต่มันไม่ได้ถูกกฎหมาย
ตัววิวิเขาเป็นกรรมการประจำวินตรงนี้
เขาก็เลยไม่ได้เซ็นยินยอมให้ในวัดเข้ามาที่วินตรงนี้ด้วยค่ะ
วันนั้นก็เป็นคิวผมคิวแรก
ขับมาคิวสองผมก็นั่งรอผู้โดยสารอยู่ดี
พอผู้โดยสารเดินมาปั๊บเขาก็รับออกไปเลย
ผมก็งงทำไมคิวเราทำไมเขาข้ามคิว
ก็ปล่อยไปก็ปล่อยปล่อยให้จนเขากลับมาก็เดินไปถามว่า

เขาบอกว่ากูเจตนาข้ามคิวกูอยากมีเรื่อง
พูดเสร็จโดยที่ยังไม่ถอดหมวกกันน็อกเหมือนเตรียมการมาแล้วก็เปิดใต้บอกว่าควักมีดออกมาเลย โอ้นี่แหละค่ะก็แค่ไปถามกันแค่นั้นเรื่องของการแย่งลูกค้าจริงๆทีมข่าวของเรามีคลิปวิดีโอนะคะคุณผู้ชมคะหลังเกิด
เหตุมันเป็นคลิปอะไรเขาบอกว่าเป็นคลิปวิดีโอทางฝั่งของวิเนี่ยในวิคนเจ็บเนี่ยแหละค่ะเขานั่งรถแท็กซี่ตามรถตำรวจเอาวิวินั่งรถแท็กซี่ตามรถตำรวจทำไมอะเขาบอกว่าในรถตำรวจคันนั้นมีในวัดคนก่อเหตุเนี่ยที่เอามีดมาทำร้ายเขาเนี่ยอยู่บนรถตำรวจ แต่เขา อืม
ตามไปเพราะเขาเกิดความสงสัยว่า
วัดมาทำร้ายร่างกายเขาจนเลือดตกยางออกขนาดนี้
ทำไมตำรวจต้องไปช่วยเหลือแล้วพาในวัดไปส่งที่บ้านด้วย
เขาก็เลยตัดสินใจไปขวางหน้ารถตำรวจ
เอาไว้ลองดูค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ความวุ่นวายหลังจากที่ทำร้ายกันแล้วนะคะ
คุณเดชานะคะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปคุย
ไปคุยกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนวินด้วยกันนี่พี่คนนี้
พี่คนนี้ชื่อว่าพี่ดำพี่ดำอายุห้าสิบสามปี

บอกแบบนี้บอกว่าวิคนเจ็บเอาจริง
วิเป็นวินป้ายเหลืองที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ
ที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยเห็นวิมันมีปัญหากับใคร

วัดมีพฤติกรรมชอบแย่งลูกค้าเพื่อนคนอื่นในวินจริง
ตัวพี่ดำเองก็เคยโดนแย่งลูกค้าเหมือนกัน
แล้วตอนนั้นวัดก็จะมาทำร้ายร่างกายเขาด้วย
อันนี้ทางฝั่งของเพื่อนที่อยู่ในวินนะ
ในวัดวินเบอร์เจ็ดนี่แหละที่ไปทำร้ายเขา
ก็ในวิมาหาว่าผมไปแย่งลูกค้า

เออมีการรับลูกค้าคนนั้นออกไปจริงก็จะให้ผมทำยังไงอะ
ก็วิเอาแต่นั่งเล่นโทรศัพท์ไม่สนใจลูกค้าก็เลยตัดสินใจรับลูกค้าผู้หญิงคนนั้นออกไปเลย
พอไปส่งลูกค้ากลับมาวิเดินมาหาเรื่องผมก่อนนะแล้ววิมาต่อยผมด้วย
ผมก็ต้องป้องกันตัวด้วยการหยิบมีดที่พกมาด้วยนั่นแหละอ้าวมันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์แบบนั้น
ส่วนประเด็นอีกฝ่ายที่บอกว่าผมไปรู้จักกับตำรวจและตำรวจไปรับไปส่งผมที่บ้านด้วย
ตอนภาพที่เขาไปยืนขวางรถที่วิ่งไปขวางรถไว้เขาบอกไม่เป็นความจริงนะ
วันเกิดเหตุตอนนั้นเขาบอกเขาถูกเพื่อนกลุ่มทีมอาสาสมัครกู้ภัยกว่า ยี่สิบ คน
ตามมาล้อมรถตำรวจ และผมคิดว่าตำรวจก็คงจะช่วยเหลือในเรื่องของความปลอดภัยต่างหาก คือเราตกลงกันแล้วครับ
เมื่อก่อนครั้งก่อนนี่เคยเคยเรียกเคยบอกเขาตะโกนลูกค้าไม่งั้นก็ให้ลูกค้าเขาเดินไปหาเขาเองก็จอดรถคนละที่กันคือหนึ่งคือข้อหลับแรกคือเราไม่คุยกันอยู่แล้วไม่ถูกกันอยู่แล้ว ก็เลยคือ ไม่บอกลูกค้าเดินไปหาเขาก็เรียกลูกค้าให้เขา

ภูมิกับสนปทุมวันค่ะท่านบอกแบบนี้
ตอนนี้ส่งในวิคนเจ็บนะไปตรวจร่างกาย

รอผลการตรวจร่างกายให้เรียบร้อย
และเดี๋ยวจะเชิญทั้งตัวคนก่อเหตุ

ก็ต้องมีการตั้งข้อกล่าวหากันต่อไป
เดี๋ยวลองดูโอ้เจ็บขนาดนี้พันหัวอย่างนี้เลยนะ
คือเป็นเพื่อนร่วมอาชีพแล้วร่วมวินด้วยกัน

เพราะเราไม่รู้เลยว่าชีวิตเรานั้นจะสั้นหรือยาวครับ